ในฤดูการนี้ค่ะอีกหนึ่งหลีกที่น่าสนใจ
นอกจากหลีกบ้านเราที่เพิ่งจะเปิดฤดูการไป

เพราะว่ามีนักเตะไทยไปร่วมเล่นถึงห้าคนด้วยกัน
แล้วซึ่งห้าคนนี้นะคะเขาก็ได้รวมตัวกัน
ถึงความคืบหน้าว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ
ก็มีตั้งแต่ธีรสินแดงดาชนะทิพย์สงกระสิน
ธีรทรบุญมาทันจักริจเวทพิรมแล้วก็ชวัฒนวิรชาตินะคะ
คือทั้งหมดนี้เดินทางไปที่บ้านพักของเอกอัครราชทูตไทย
นายบรรษานบุญนาคเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงโตเกียว

ซึ่งแต่ละคนก็ให้สัมภาษณ์นะคะด้วย
เริ่มจากธีรทรแล้วกันก็บอกว่าเตรียมตัวมาเป็นอย่างดีแล้ว
ณตอนนี้นะคะเกี่ยวกับการใช้ชีวิตที่ญี่ปุ่น

มีการยิงมุกกับพิธีกรด้วยไปลองดูกันว่าเขายิงมุกอะไรกันบ้าง ผมขี่ม้า

します อย่าลืมเลี้ยงเนื้อ ถูกถูกถูก
โกเบนะ มวยสั่งชนะสั่งตาย。
ได้โอเค กินแล้วครับลอง กินกินมาหรือยังอะกินมาหรือยัง

神戸の すごいใช่ใช่ใช่เนื้อโคเบกิวねกินแล้ว กินแล้ว。
ครับ อร่อย อร่อยเนาะ ผมมี

ผม ได้เซน ไปได้เซนไปอ๋อ ขอบคุณมาก ไม่ใช่ ไม่ นะ น้ำเสีย 連れていくんです けど。 เซนไป ได้

เซนไปเปเปเป 大丈夫นะ ผมจงมากเลย จง
มาก แม่มีอย่างนี้

เอาชนะทิพย์บ้างชนะทิพย์ก็มีการตอบคำถาม
อาจจะพูดน้อยหน่อยเพราะว่าชนะทิพย์อยู่ก่อนแล้วไง

ก็ไปอยู่มานานแล้วมาอยู่มาปีนึงแล้วนะคะ

แล้วก็ประโยชน์ของการเล่นฟุตบอล
ที่ได้รับในฤดูการที่ผ่านมา

คือวิธีการคิดของนักเตะญี่ปุ่น

กลับไปดูฟุตบอลไทย
ก็คอยเชียร์

แต่ก็รู้สึกว่าฟุตบอลไทยทำไมมี

แล้วก็มีช่องค่อนข้างเยอะมากกว่าอะไรเงี้ย

คือเขาจะเน้น compact แล้วก็
เป็นระบบคือจะไม่มีช่องที่ให้เจาะ

คุณไม่มีเวลามาคิดที่จะพลิกเหมือนเมืองไทยอะไรอย่างนี้
แล้วเขาซ้อมต่างกันไหมคะ

แล้วก็ค่อนข้างที่จะตรงต่อเวลาอะไรอย่างนี้

แต่ที่เมืองไทยชนะทิพย์ไม่ค่อยตรงต่อเวลา

โดนเสียค่ากาแฟตลอดเลย

คนก็มีการร่วมกันตอบคำถามแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองนะครับ
เพื่อทำให้ทีมไทยยกระดับให้เทียบเท่ากับญี่ปุ่นในอนาคตด้วยนะครับ
ญี่ปุ่นเป็นทีมที่แข็งแกร่งกว่ากว่าเราอะไรเงี้ยแล้วก็ มีนักฟุตบอลหลายๆคนเนี่ยไปไปเล่นในยุโรป อืม
ใช่แล้วก็ก็ยังมีนักฟุตบอลที่มีคุณภาพก็ยังเล่นอยู่ในเจลีกอะไรอย่าง
ก็คอยช่วยเหลือคอยแนะนำว่าถ้ามีปัญหาอะไรไม่ว่าจะในสนามนอกสนามเนี่ยก็บอกเขาได้อาหารกินได้ไหมก็จะถาม
ค่อยๆแบบขยับขึ้นไปเท่าๆให้ให้ให้เกือบเท่าเขาให้ได้อะไรเงี้ยครับ
ก็พยายามเอาไปพยายามมาเรียนรู้ที่นี่แล้วก็เอากลับไปพัฒนาที่ประเทศไทย

ในการซ้อมก็มันเข้มข้นมากกว่าที่ไทย
แล้วก็แบบต้องทำร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกฐานนะ
คือเราพอเราอยู่ที่เมืองไทยเราบางทีมันมีหย่อแหย่บ้าง
แต่พอมาที่อยู่ญี่ปุ่นมันต้องแบบต้องทำร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกทุกฐานที่เจออะไรเงี้ยครับ

อะไรอย่างนี้ครับ ไปอยู่ญี่ปุ่นผิวเข้มขึ้นทุกคนนะคะ
เพราะเขาซ้อมกลางแดดกันตั้งแต่สิบโมงสิบเอ็ดโมงซ้อมเต็มที่